วันนี้ตามระเบียบค่ะเอาเริ่มตั้งแต่เมื่อวานเลยละกัน
นักเสี่ยงโชคเขาก็จะเดินทางไปตามสถานที่ต่างที่เชื่อกันว่าจะสามารถขอพร
ขอตัวเลขเพราะว่าเตรียมจะมาเสี่ยงโชคได้นะคะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ศาลเจ้าแม่งูจงอางที่พระราม๒
เมื่อวานนี้คึกคักเนืองแน่นไปด้วยนักเสี่ยงโชค
และนักเสี่ยงโชคบางคนเนี่ยไปเจองูจงอางตัวจริงด้วย
เขาอยู่แถวศาลนั่นแหละนอกจากรูปปั้นแล้วเขาบอกเมื่อวานนี้ออกมาให้เห็นด้วย
เชื่อว่าน่าจะเป็นนอกจากจะเป็นเจ้าแม่จริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานของเจ้าแม่ด้วย

อยู่แถวศาลเลยเขาออกมาแต่ว่าเตือนที่สักนิดหนึ่งอันตรายนะคะ
งูจงอางมีพิษนะคะถึงขั้นเสียชีวิตด้วยนะคะบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
ที่สารเจ้าแม่งูจงอางตั้งอยู่ถนนพระรามสอง
บรรดานักเสียงโชคค่ะเดินมาขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีบรรดาคนขายลอตเตอรี่เอาสลากมาขายอยู่หน้าศาล
เป็นบรรยากาศซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำหนึ่งกับสิบ สามสิบเอ็ดกับ

สำหรับผู้ที่มาขอโชคลาภนะคะก็จะต้องซื้อของมาไหว้
มีน้ำชา มีหมากพลู มีพวงมาลัย จุดธูป
ขอโชคลาภกันสักนิดหนึ่งจากเจ้าแม่งูจงอ่าง
แล้วก็ขอเลขเด็ดจากการเสี่ยงเซียมซีด้วย
ทีนี้พอได้เลขเด็ดแล้วเอาไปเสี่ยงโชคตามความต้องการ
เราก็เลยไปสอบถามหนึ่งในผู้ที่มาขอเลขเด็ด
ก็คือคุณวิลาวันสุวรรณมัธยะเดินทางมาจากคลองศาลค่ะ

มาขอโชคขอลาบเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ศาลนี้ ครับ
มาตามคำแนะนำของเพื่อนที่เคยมา

วันนี้ตัวเองนอกจากเห็นรูปปั้นเจ้าแม่งูจงอาง

ได้เห็นงูจริงด้วยอยู่ข้างศาล

เขาบอกว่าเชื่อว่าเป็นเจ้าแม่แน่นอน

ก็เลยทำให้เชื่อว่าวันนี้ที่มาขอเลขเนี่ย
น่าจะสมหวังน่าจะได้นะ
คุณวิลาวันบอกแบบนี้เป็นความเชื่อนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านคุณสุวรรณแก้วเพชร

ตัวเองเปิดเกิดปีงู
มาขอโชคลาภจากเจ้าแม่งูจงอางหลายครั้งแล้ว
สำหรับวันนี้จริงแล้วมีเลขที่อยู่ในใจมาแล้วนะครับ
แต่มาขออธิษฐานขอโชคลาภให้ตรงกับเลขที่ตัวเองอยู่ในใจ
ส่วนใหญ่ก็จะมาถามว่าเลขที่ได้มาตรงไหมเจ้าแม่
ดีไหมดีไหม ถูกไหมใช่ไหมอย่างนี้นะ
ฟังเสียงนักเสี่ยงโชคทั้งสองท่านค่ะ

แล้วก็ได้เห็นแม่งูจงอางเลยได้เห็นเห็นงูเห็นอะไรออกมาจริงเลยได้
ในความรู้สึกที่เรามาไหว้แม่เนอะ
แม่ว่าแม่ให้จะสลับกันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แต่เราความรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ในความศรัทธาของเรากับเจ้าแม่นี่มีมากน้อยประมาณ

แล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่ามีงูไปอะไรที่บ้านครับผม

บริวารเจ้าแม่เขาไปลอกคาบอยู่หลังบ้านเนอะ
ก็บ้านเลขที่นั่นแหละที่ซื้อ
แล้วก็มีพึ่งไปเยี่ยมเยี่ยน
ก็ความความรู้สึกเราว่างูไปงูไปเยี่ยมหรือพึ่งไปอยู่
เขาไปร่วมแสดงความยินดีกับสิ่งที่เราจะได้รับหรือเปล่าเป็นแบบนี้นะคะ

คุณพี่สุวรรณ ครับ
สำหรับของเส้นไหว้ที่สารเจ้าแม่งูจงอาง
ใครที่จะไปหลังจากนี้ไปนะคะก็เตรียมไปได้

และสารเจ้าแม่แห่งนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บรรดาลูกหลานเจ้าแม่งูจงอาง

เขาคาดว่าเจ้ากลุ่มนี้เจ้างูกลุ่มนี้

บางคนนะคะเขาบอกว่าเห็นบางทีเลื้อย

ทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคได้เห็นบ้าง

นี่เขาไปยืนส่องดูก็เห็นแล้วนะ
แล้วเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นมิตรหมายที่ดี
ในการเสี่ยงโชคเพราะว่าเขาเห็นบริวาร